นี้ถามคุณผู้ชมถามคุณสองคนกันก่อนไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหน

ราภาของเราก็เหมือนกันค่ะเขาจัดปาร์ตี้เขาดาวน์แบบไพรเวท
มีครอบครัวเพื่อนพ้องคนสนิทมาร่วมสร้างโมเมนต์ส่งท้ายปีนะ
งานนี้ค่ะโอ้โหแม่อ้ำสวยมากออร่ากระจายมากคุณผู้ชม
เดรสสายเดี่ยวเผยผิวสวยคือพี่อ้ำนี่สวยไม่ส่างจริงนะ
จะเข้าดาวน์กี่ปีกี่ปีก็คือสวยสถาน
ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับคุณพ่อรวมไปถึงเพื่อนสนิท
และอีกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่เอสุภาชัยผู้จัดการส่วนตัว
จับมือกับแม่อ้ำถ่ายคอนเทนต์สวยกันในสวนในบ้านนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

ปร่างกันต่อเลยค่ะกับสาวสวยไซส์มีนิใหม่ดาวิกาครับพี่
ความสดใสไปกับบรรยากาศลุกฉลองปีใหม่ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
นี่บรรยากาศดีมากนะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห
เซ็กซี่ของน้องใหม่ก็แอบแย่งซีนพลุอยู่เหมือนกันนะคะ
แซ่บมากลงภาพปุ๊บโอ้โหคนแห่มา Happy New Year สาวใหม่ในไอจี
กับบรรยากาศต่างประเทศอันนี้ในบ้านเราจบไปแล้วนะ ที่คนที่เขาไป ค่ะ
เขาดาวน์ต่างประเทศก็มีเหมือนกันนี่เขามาเป็นแก๊งเลย
เปรี้ยวทัศนียาแม็กกี้อาภาและกุ๊กกิ๊กกฎชกร
ทั้งสามคนลงภาพความทรงจำดีไว้ในไอจี
จะว่าไปนะอิจฉาเนอะอากาศที่นั่นหนาว
แต่ละคนเขาก็เนี่ยจัดแฟชั่นแบบหนาว

ใช่ดูฮารูฮาราสวยงามลักชูรี่สุดค่ะ
แหมฉลองแฮปปี้นิวเยียร์กันแบบสุขสดใสมากเลยนะทุกคนเลยอะ
นะคะก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะพักผ่อนก็จะได้แบบชาร์จแบตเนาะกลับมาทำงานนะ
New Year มาในไทยมาหลายปีแล้วลองไปแบบ Happy New Year เมืองนอกบ้าง
ต่างชาติก็มาเมืองไทยเหมือนกันนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้านะจ๊ะปีนี้ ค่ะ